ขอเสียงคนชอบมูเตลูหน่อยจ้า มาโลจ้า
จะบอกว่าอะไรคอเดียวกันแนวเดียวกันคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมไปดูนิดนึงละกันกับรายละเอียดข่าวนี้นะคะ
ปังจริงอะไรจริงคุณผู้ชมบอกเลยว่างานนี้ไม่มีการจกตา มีแต่จกแต่เงินอย่างเดียว

สำหรับสาวลาล่าอาสยามค่ะงานบุญงานพิธีต่างนะจะต้องเห็นเธออย่างแน่นอน
ล่าสุดเนี่ยเดินสายรับงานไปแล้วแต่งานที่ว่าคืองานรำพิธีบวงสวงนะคะ

ใช่แล้วเธอบอกเลยนะว่าปีนี้งานจ้างรำพิธีต่างยาวถึงสิ้นปี
เธอบอกว่าโอ้ที่มีวันนี้ได้เพราะว่าผู้ใหญ่ที่นับถือนั้นค่ะ
อันนี้เขาเนี่ยนะถูกสลากินแบ่งบ่อยมาก
คือคนที่จ้างเนี่ยเขาคือเอาไปลำเสร็จปุ๊บถูกลอตเตอรี่
สุดยอดไปเลยปะล่ะ ก็เลยจ้างเลย
ถูกที่เนี่ยหลายล้านบาทเลยนะ

ก็เลยเซ็นสัญญาจ้างเธอยาวถึงสิ้นปีไปเลย
จริงเหรอ ปังไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะและส่วนเจ้าภาพนะคะ
ที่อยากจะจ้างให้ไปรำต่างก็สามารถคุยรายละเอียดกันได้
บอกว่าค่าจ้างก็ไม่ได้แพงคุยกันก่อน
พร้อมเธอทิ้งท้ายบอกด้วยนะคะว่าตั้งแต่เดินทางสายมูนั้น
ชีวิตปังตลอดไปฟังเสียงเธอกันค่ะ เราก็ยอมรับว่าโอเคเรามูจริงแล้วมูหนักด้วยหนักมากใช้คำว่าค่อนข้างหนัก
มีความสุขเลยมีท่านหนึ่งถูกงวดแล้วเป็นล้านล้าน
ล้านกว่าก็คือเขาก็ทำสัญญาเหมือนกับ
พระแม่กาลีไว้ขอให้เราได้ไปทุกงวด
ปีนี้ขอให้ไปทุกงวดก็เท่ากับว่าเดือนหนึ่งเราต้องมีลำอยู่แล้ว
สองงาน ก็ทั้งตลอดทั้งปีเนี้ย โอ้โห